ดีครับคุณ บอกกันเลยนะว่าร้านนี้เป็นร้านลับที่ตอนนี้จะไม่ลับอีกต่อไป

มีหลายอย่างเลยค่ะคุณปลาหมึกกรุบไข่ปลาหมึก

ไม้ละสิบเองเหรอ เออคุ้มมากเลยนะคะ ไข่ปลาหมึกเนี่ยลูกใหญ่ๆนะ
แล้วเขาบอกเลยว่ามันจะเนื้อเด้งกรอบฉ่ำรสชาติหวาน
แล้วก็พอกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มันเปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มกลม
บอกเลยว่าติดอกติดใจไม้เดียวไม่เคยพอ
แล้วต้องกินคู่กับผักด้วยอย่างแตงกวากับผักเชีย
กระเทียมเข้ามาอีกอะเพิ่มความเผ็ดซ่าเข้ามาหน่อยนะ

จริงจะกินเป็นกับแก้มก็ได้จะกินแบบเป็นของว่างก็ได้
เรียกน้ำย่อยนิดหน่อยนี่อุ้ยดีเลย

ถ้าอยากจะจับลองกินแล้วก็นะ
ร้านหมึกย่างอยู่หน้าตึกแดงนะคุณผู้ชมนะ

ตรงสะพานลอยหน้าตึกแดงบางซื่อจังชั่นกรุงเทพมหานคร

ไปตามส่องดูเพิ่มเติมได้ใน ติ๊กต็อก ของคุณนัทนิชาบุญเทพด้วยนะคะ ครับน่ากินน่าทานเห็นแล้วหิวจริงๆอะไหนๆก็ ขอบคุณสำหรับ

กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง